คุณผู้ชมคะสำหรับกรณีที่มีทหารเกณฑ์เสียชีวิตในค่ายนะคะ
ที่บอกว่าปีนขึ้นไปข้างบนเพื่อไปพักผ่อน
แล้วก็เกิดไฟช็อตตกลงมาจนเสียชีวิตตอนนี้ล่าสุดทางครอบครัวมีพิธีชาปนกิจไปเรียบร้อยแล้ว
ทำกลางความโศกเศร้าเสียใจนะคะ ที่วัดบ้านทรงเลงตำบลหนองม้าอำเภอโพศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
พลตรีสมชัยมาลินันผู้อำนวยการสำนักกองบัญชาการกองทัพไทย
ได้เป็นประธานในพิธีชาปนกิจศพของพลทหารลือชานนท์นันทบุตรหรือว่าน้องนนท์วัย ยี่สิบสอง ปี
ทหารกองประจำการกองพันทหารสารวัตรกองบัญชาการกองทัพไทย
ซึ่งนายคำแพงและนางรัตนาพร
พ่อและแม่ของพลทหารลือชานนท์พร้อมกับญาติญาติ
คนที่เคารพนับถือมาร่วมในพิธีอย่างคับข้าง
รวมถึงนายสมัครศรีหมอกในอำเภอโพศรีสุวรรณร่วมเป็นเกียรติในพิธีด้วย
และมีทหารกองเกียรติยศ สิบสอง นาย เป่าแตรเป็นเกียรติและไว้อาลัยให้กับน้องนนท์ค่ะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเศร้าโศกท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
เหมือนฟ้าหลังน้ำตาให้กับการจากไปของน้องนนท์นะคะ ซึ่ง ผู้เป็นแม่ค่ะนางรัตนาพรร้องไห้ตลอดเวลาไม่ได้หยุดเลย
นายคำแพงนันทบุตรพ่อของน้องนนท์บอกว่าแม้จะชาปนกิจศพลูกไปแล้ว
แต่ยังคงเดินหน้าสู้ต่อไปเพราะได้ร้องเรียนไปที่ศูนย์ดำรงธรรม
และฝากเรื่องไปทางผู้ใหญ่ในศูนย์ดำรงธรรมแล้วจะยอมต่อสู้ไปในทางชั้นศาล
หลักฐานสำคัญที่มีอยู่คือโทรศัพท์ของน้องนนท์ก็จะมอบให้ตำรวจนำไปตรวจสอบหาข้อมูลข้างใน
ซึ่งตอนนี้คุณพ่อเก็บเอาไว้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ด้านนายแสวงนันทบุตรทนายความซึ่งเป็นอาของน้องนนท์เนี่ยนะคะบอกว่า
ตอนนี้รอผลพิสูจน์จากสถาบันนิติเวชวิทยาอยู่ ผลออกมาอย่างไรก็จะยอมรับตามนั้น
แต่ถ้ามีอะไรนอกเหนือจากที่คิดไว้ก็จะต้องมีการดำเนินคดีอย่างแน่นอน
ส่วนการที่ได้ดูสถานที่เกิดเหตุก็ยังไม่มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ว่าการเสียชีวิตของน้องนนท์จะเกิดจากอุบัติเหตุ
หรือจะเป็นการถูกทำให้เสียชีวิตค่ะ